เราดูเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพนะฮะหนึ่งในนั้นเนี่ย
ปรากฏว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับเป็นคุณยายที่ตาบอดด้วยค่ะ
หลานบอกพยายามจะเข้าไปช่วยแล้วแต่ไม่ทันนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณ ตีหนึ่งกว่าเมื่อคืนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจสนราชบุรณะ ได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้
อาคารที่เป็นลักษณะเหมือนกับห้องแถวให้เช่านะฮะ
อยู่ภายในตรอกครุฑใกล้สารเจ้าพ่อเสือนะครับ
ก็เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะปรากฏว่า
เพลิงเนี่ยลุกไหม้อยู่ที่ตั้งแต่ชั้นสองไปถึงชั้นสี่นะฮะ
ผู้คนที่อยู่แถวนั้นก็วิ่งหนีออกมากันอย่างโอละหมานนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าเป็นชุมชนที่คับแคบ
ใช้เวลาอยู่สี่สิบนาทีได้จึงควบคุมเพลิงเอาไว้นะครับ
หลังจากที่เข้าไปดับเพลิงแล้วพบว่ามีผู้เสียชีวิต
อยู่ในที่เกิดเหตุหนึ่งศพคือนางรัฐหนุนทรัพย์อายุหกสิบเจ็ดปีนะฮะ
สภาพคือนอนหงายถูกไฟคลอกคือไม่สามารถจดจำใบหน้าไว้ได้นะฮะ
แต่ว่าจากห้องแล้วก็ที่อยู่ชั้นที่อยู่เนี่ยก็ทราบว่าเป็นใครนะครับ
เสียชีวิตอยู่บนเตียงนอนนะครับ ในห้องนอนบนชั้นสี่นะฮะ
ที่เสียชีวิตอยู่อยู่ชั้นสี่ของอาคาร
อันนี้คือพบเมื่อคืนเลยนะตอนเกิดเหตุ ตอนแรกนึกว่าเสียชีวิตคนเดียว
ใช่ ตอนเช้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเพิ่มนะครับ แต่ว่าวันนี้เพิ่มอีกหนึ่งศพ
พบอีกหนึ่งศพนะครับตอนนี้รู้แค่ชื่อในตั้มนะฮะ
ยังไม่ทราบชื่อกับนามสกุลจริงอายุประมาณหกสิบปี
มีอาชีพเป็นช่างไม้นะครับ นายสุขสรรค์แสงจันทร์
ซึ่งเป็นหลานชายของนางรัฐวัยหกสิบเจ็ดปีที่เสียชีวิตในกองเพลิง
และพบศพตั้งแต่เมื่อคืนบอกว่าขณะเกิดเหตุ
เขาก็เพิ่งกลับจากทำงานพอรู้ว่ามีเหตุเพลิงไหม้ที่พัก
ก็รีบวิ่งมาดูพบว่าไฟกำลังลุกลามไปที่ห้องของแม่
แม่ของเขาเนี่ยอยู่ชั้นสามค่ะส่วนผู้ตายเนี่ย
ก็คือนางรัฐหนุนทรัพย์อายุหกสิบเจ็ดเนี่ย
เป็นป้าของเขาอยู่ชั้นสี่ ตอนนั้นก็พยายามจะวิ่งขึ้นไปชั้นบน
จะไปช่วยป้าแต่ปรากฏว่าโดนเหล็กดัด
หล่นลงมาใส่จนบาดเจ็บ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่เขามาช่วย
ระงับเหตุระงับเพลิงเขาก็มากันเอาไว้ไม่ให้ขึ้นไป
เพราะเกรงว่าจะได้รับอันตรายก็เลยไม่สามารถขึ้นไปช่วยป้าที่ชั้นสี่ได้
สุดท้ายปลาก็ถูกไฟคลอกเสียชีวิตนะครับ
ซึ่งเขาบอกว่าป้าของเขาอาศัยอยู่ที่นี่กับลูกชายก็อยู่มานานแล้ว
ป้าก็อายุเยอะแล้วหกสิบเจ็ดปีตาก็เป็นต้อคือคือแทบมองไม่เห็นอะนะ
จะว่าตาพิการตาบอดก็ว่าได้
ส่วนแม่ของเขาปกติอยู่ชั้นสามแต่โชคดีที่เมื่อคืนนี้ แม่กลับบ้านไปบ้านต่างจังหวัด

เนี่ยฮะก็พยายามไปช่วยแล้วแต่เจ้าหน้าที่ก็เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยนะครับ
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
เป็นชุมชนตรอกครุฑหลังสารเจ้าพ่อเสืออ่าวันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ของกรทม
มารับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับผู้ที่เดือดร้อนนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มาตรวจสอบความเสียหายที่เกิดขึ้นอาคารแห่งนี้เป็นห้องแถวนะฮะ
ก็มีผู้ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยหลายคนแล้วก็จากการตรวจสอบพบว่า
เป็นอาคารตึกแถวห้าชั้น แบ่งเป็นห้องให้เช่าอยู่สิบห้องนะ
แล้วบางห้องเนี่ย เขาก็เอาไปให้เช่ารายวันอีกก็มี ค่ะ
ให้เช่าวันละร้อยบาทนี่ก็มีนะครับ ผู้ที่มีรายได้น้อย
คนไร้บ้านแถวนี้ก็จะมาเช่ากันแล้วก็จะเอาสิ่งของต่างต่าง
มาเก็บเอาไว้เยอะ มีกล่องกระดาษมีรังพลาสติกอะไรพวกนี้
เชื้อเพลิงอย่างดีทั้งนั้นในช่วงเกิดเหตุมีผู้ที่พักอาศัย
อยู่เนี่ยแปดห้องนะฮะก็หนีลงมาได้เกือบหมด
ก็มีผู้เสียชีวิตสองศพนะครับที่ออกมาไม่ทันนะครับ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับนายสุรชัยศรีบัวขานศรีบัวขาวบานชัยนะครับ
เป็นหนึ่งในผู้เช่าห้องนะครับบอกว่า เมื่อคืนตอนตีหนึ่งเขาขายของเสร็จ
มีคนพักอาศัยอยู่ที่ชั้นห้าวิ่งลงมาบอกว่าเกิดเหตุไฟไหม้ที่ชั้นสาม
แล้วความชุลมุนก็เกิดขึ้นนะฮะเขาก็ยังไปช่วยอุ้มคนเจ็บ หลายคนออกมานะครับ
แล้วก็พยายามจะช่วยคนที่อยู่ข้างในนะแต่ก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้
แต่คุณผู้ชมคะมีข้อมูลอีกมุมนึงคือมีพยานเขาบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเขาเห็นหลานชายของผู้เสียชีวิตอยู่ที่บริเวณชั้นสามนะคะ
ซึ่งตัวพยานคนนี้เคยอยู่แต่ว่าถูกเจ้าของห้องไล่ออกเพราะไม่จ่ายค่าเช่า
แล้วก็เคยมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงเมื่อวานเนี่ยเขากลับไปใหม่
ตอนนั้นมีคนเห็นว่าหลานชายของผู้เสียชีวิตถือโฟมหรืออะไรก็ไม่รู้แหละ
เข้าไปที่ชั้นสามแล้วท่าทางมีพิรุษ แล้วหลังจากนั้นก็ไฟไหม้เลยอะ
คนในบ้านเช่าก็เลยคิดว่าเป็นฝีมือของหลานชายหรือเปล่า
ที่เป็นคนวางเพลิงแล้วก็อาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไปนะคะ

หลายอย่างเขาติดค่าเช่าบ้านแล้วเขาไม่จ่าย

เขาเคยมีปากเสียงกันหลายเรื่อง
นะพี่ เขาเพิ่งมาใช่ไหม
เพิ่งมาเพราะแม่เขาอยู่ชั้นสามไง
จะมีห้องว่างอยู่ห้องหนึ่งเขาให้เขาอยู่
แล้วเขาก็บอกว่าจะจ่ายกันอย่างนี้แล้วก็ไม่จ่ายกัน
เมียเขาเลยไล่ออกแล้วล็อกกุญแจใหม่

แล้วก็มาเมื่อคืนเขามาเที่ยว
แต่ผมไม่รู้นะเขามาเที่ยวมาซื้อเหล้าร้านผมกั๊กหนึ่ง
นะกินแล้วก็หายไปเลย
หายไปเลยก็จนมีไฟไหม้ถึงรู้ว่าเขาขึ้นไปอีกทีนึง
ที่คนเขาเจอชั้นห้าที่เขาอยู่กันสามคน
เขาบอกว่าอาจจะเป็นคนนี้
บอกว่าเขาถือโฟมถืออะไรแบบท่าทางพิรุษอะ
แล้วอยู่ชั้นสามเพราะชั้นสามไม่มีคนอยู่อะ
คือถ้าฟังจากพยานคนนี้เนี่ยนะ
หลานชายของหนึ่งในผู้เสียชีวิต
ก็คือหลานชายของนางรัฐหนุนทรัพย์อายุหกสิบเจ็ด

แม่จะเป็นคนนี้หรือเปล่าเนี่ยแต่

แต่เขาบอกว่าเขาเนี่ยคือคนที่จะวิ่งขึ้นไปช่วยป้า
ใช่ค่ะก็วิ่งแบบตั้งแต่ชั้นสองขึ้นไปอย่างนี้
แต่ชาวบ้านบอกว่าดูแปลก
ถืออะไรลักษณะที่มันแปลกเข้ามาแล้วก็เกิดเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้น

แต่ว่ามีข้อมูลที่สำคัญที่ทีมข่าวของเราได้มานะคะ
ก็เป็นข้อมูลอีกด้านหนึ่งเกี่ยวกับห้องเช่าหลังนี้นะคะ
เพื่อนบ้านบอกทีมข่าวบอกว่าห้องเช่าหลังนี้เปิดเป็นห้องเช่าเถื่อน
ไม่ได้รับอนุญาตมาหลายสิบปีแล้ว
แล้วชาวบ้านที่อยู่ใกล้ได้รับความเดือดร้อนมาตลอดค่ะ
เพราะว่าคนที่มาเช่าก็จะเป็นคนเร่ร่อน
ดื่มเหล้าส่งเสียงดังแล้วทะเลาะกันทุกวัน
โดยเฉพาะเจ้าของห้องเช่า
จะปล่อยให้คนที่เร่ร่อนมาพักอาศัยอยู่
แล้วก็จะไปเคาะประตูแต่ละห้องในตอนเช้า
คือเจอใครอยู่ในห้องก็เก็บค่าเช่า
ไปไล่เคาะตอนเช้าเก็บค่าเช่าวันละร้อยหนึ่ง
ห้องไหนไม่จ่ายก็ไล่ออกไป
แล้วก็ขู่ว่าเดี๋ยวจะแจ้งจับข้อหาบุกรุก
ที่ผ่านมาเคยมีการร้องเรียนไปหลายหน่วยงานนะคะ
ทั้งกับทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ซึ่งสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่า
เหมือนกับมีคนไปขู่คนที่ไปร้องเรียนด้วย
ว่าอย่าไปยุ่งเลยเขาก็เลยปล่อยผ่าน
ปล่อยผ่านไปเรื่อยๆจนสุดท้ายก็มาเกิดเหตุเพลิงไหม้แบบนี้ค่ะ โดยปกติบ้านหลังนี้เขาทะเลาะกันบ่อยไหมครับ บ่อยค่ะ เป็นบ้านเช่าที่นี่เขาเก็บค่าเช่าวันละหนึ่งร้อยบาท ในในราคาหนึ่งร้อยบาทเนี่ยกะเลกะลาดก็ยังพออยู่ได้ ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นรายเดือนเขาเขาไม่ได้ตังค์ คือคือให้เช่ารายวัน ทีนี้ร้องเรียนไปมากๆเนี่ย ครั้ง
สี่เนี่ย ผู้รับเรื่องเนี่ยให้ผมแสดงชื่อนามสกุลผมบอกได้
เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าคุณพาไปชี้ได้ไหม

เพราะว่าผมพาไปชี้เนี่ยรถผมโดนขูด

ก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยไปสร้างศัตรูไปอะไรอย่างนี้เนี่ย
ทั้งที่ชุมชนเนี่ยตรงนี้เราอยู่เนี่ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้
เขาทำปล่อยให้เช่าอย่างนี้มานานหรือยัง นาน
มานานแล้วเป็นสิบปีแล้วโดยที่ว่า
เหมือนเหมือนเขามีเส้นสายเหมือนกัน
โดยที่ว่าคนทางนี้ คนอยู่แถวแถวนี้เนี่ย เคยแจ้งหลายทีแล้วไม่มี
พูดกับเขาดีนะแต่เขาไม่เคยสนใจเลย
โดยเฉพาะเรื่องเรื่องสุขอนามัยหรือว่าเรื่องที่อยู่อาศัยที่
การสร้างการอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผู้เช่าเนี่ย
เขาไม่ได้เลือกเพราะฉะนั้นผู้ที่มาเช่าเนี่ย
บางครั้ง กลายเป็นพวก เล่ร่อนอะไรอย่างนี้
แล้วถือโอกาสเข้ามา เสพยา
นี่ไงคือพอมันเกิดกรณีปัญหาขึ้นเรื่องหนึ่ง
มันก็จะเห็นอะไรอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่มันซุกอยู่ใต้พรม

อันนี้เป็นหนึ่งในปัญหาของสังคมไทย
เห็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องนะมันไม่ชอบทำ
สิ่งที่มันจะต้องเป็นปัญหาแน่

แต่อย่างคุณลุงท่านเนี่ยก็อยากจะยุ่งนะอยากจะร้องเรียนนะ

ตัวเองก็กลัวจะเดือดร้อนไปด้วยไง
ก็อยู่ดีรถถูกขูดไปทีนึงแล้วอย่างนี้

แบบไม่ได้ขออนุญาตอะค่ะ

เจ้าของท้องที่นะครับไปกับวิศวกรโยธา

เพื่อจะให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นสำหรับคนที่เดือดร้อน
นะครับ ให้เจ้าหน้าที่

ประสานหาที่พักชั่วคราวให้ก่อนแล้วนะครับ

กรทมจะออกให้แล้วก็มอบเงินให้กับ
ผู้เดือดร้อนคนละหนึ่งพันบาท

มีถุงยางชีพเบื้องต้นมอบให้ด้วย

ชั้นสามเสียหายมากที่สุด

นำประกาศไปติดแล้วเป็นเขตห้ามเข้า

ที่อยู่ใกล้เคียงยังสามารถ

ตรวจสอบโครงสร้างแล้วยังแข็งแรง
ก็มีความเสียหายบ้างก็เล็กน้อย

บอกว่าจากการคาดการณ์

เบื้องต้นสาเหตุเพลิงไหม้น่าจะมาจาก

หลายจุดมีอายุใช้งานมามากกว่า

บางส่วนเกิดการชำรุดเสียหาย

แล้วก็ลุกลามไปยังส่วนต่าง

สมมุติฐานนี้ยังต้องรอการพิสูจน์

ค่ะ เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนนะครับ

ในที่เกิดเหตุรวมทั้งเจ้าของอาคาร

ช่วงก่อนเกิดเหตุเพลิงไหม้

ต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์

จากสงสัยเรื่องของไฟฟ้ารัดวงจร
สงสัยว่าต้นเพลิงเป็นเพราะคนเร่ร่อน

สุมเสพยาทำอะไรกันหรือเปล่า

แล้วมันก็ยิ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีด้วย